คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คุณแม่ลูกสามพี่นุ๊กสุธิดากันบ้าง
แหมแต่ลูกสามเนี่ยยังสวยแซ่บอยู่เลย
ที่สำคัญเพิ่งจะเปิดตัวลูกชายสองคนไป
กระแสตอบรับดีมากนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยหล่อไม่เบามาก
คุณมันก็มีดราม่าตามมาเหมือนกัน
งานนี้ค่ะเจ้าตัวเลยขอชี้แจงว่าไม่จริงนะ
ตรงกันข้ามก็คือฝ่ายพ่อไม่มาหาลูกเอง
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเธอก็ยังเป็นคนจ่ายเองค่ะ
ฝั่งพ่อไม่เคยช่วยเหลือเลย
ส่วนเรื่องบ้านเจ้าปัญหาที่มีฝรั่งมาโกงค่าเช่า
ล่าสุดนะคะมีคนไทยติดต่อขออยู่แล้วค่ะ
แล้วแบบนี้จะไว้ใจได้ไหมไปฟังทั้งหมดกันเลยค่ะ ไม่ไม่กีดกันค่ะก็มาเจอได้เสมอค่ะตอนนี้ลูกๆก็คิดถึงนะคะแบบว่าเหมือนกับอยากอยาก
เจอเขาอยู่เรื่อยแล้วค่ะอันนี้ไม่ทราบว่าอยู่ในช่วงติดต่อกันไม่ได้หรือยังไงเพราะว่าเพราะว่าเขาจะติดต่อกันเองเราไม่ได้มี
อยากให้อยากให้มารับบ่อยๆค่ะแค่แค่อย่างเดียวก็คือไม่ให้ค้างเท่านั้นเองนอกนั้นก็คือเต็มที่ ล่าสุดบ้านเป็นไงบ้างเห็นมีคนมาติดต่อแล้ว ใช่ค่ะยังมีมีคนมาติดต่อตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรอให้ดูแลซ่อมแซมอะไรให้เสร็จก่อนดีกว่า
เพราะว่าไม่งั้นถ้าส่งต่อไปแล้วมันไม่เรียบร้อยมันจะไม่ดี
ก็น่าจะแบบคนไทยด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ายังไงคนไทยก็ยังมีความสะอาดเนาะ ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวไปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าบ้านเนี่ยแทบพังเลยนะคุณ โอ้ตกตกใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้พี่นุกนะ